วันนี้เราจะทำงานกันแบบตามลำพังนะครับเพราะว่าแองจี้ไม่มาอะกล้องจับไป

แล้วมดดำวันนี้จริงต้องมา

นางบอกว่านางบอกญาตินางเสียชีวิตหรืออะไรหรือ

วันนี้พอดีต้องไปงานศพญาติ

ฉันไม่กล้าหัวเราะจริงแล้ว

เขาจะมาโกหกเรื่องนี้ได้ไงแต่แองจี้อะ ไม่มีใครตาย แองจี้ก็ตามพี่ม้าไปก็ ทำไมถึง แองจี้ตามพี่ม้าไป ไปทำหน้าเหรอ
ทำไมถึงทำงานหลายอย่างเนอะ เอ้าคนมีความสามารถ
เขาก็ต้องอยู่ที่นี่สิพี่ม้าก็ต้องไปกับทีมงาน
สิเดี๋ยวบางวันเราหายไปเขาพูดคำนี้บ้างเราจะเสีย
นะฮะวันนี้เราก็จะทำกันแบบเงียบๆเหงาๆหน่อยเพราะไม่มีคนมาคอยรับช่วงให้ ให้เราต้อง ขา แหย่ เข้าไปใน ตารางข้างหนึ่ง จุกจิกกับเรา โยน โยน โยน นะครับเอาไปเรื่องแรกนะครับคือแก๊ง
ลิขสิทธิ์เนี่ยเครียดนะฮะที่เขาไปจับมาก็นอนไม่หลับนะครับส่อรับโทษสูงสุดถึงหกร้อยปีนะคุณผู้ ชม ครับ จริง เออเด็กทำกระทงอายุสิบห้าเนี่ยแล้วก็ไปล่อซื้อล่อจับเขา นั่นน่ะ ก็เนี่ยแหละครับแล้วก็โดนจับไปเนี่ยนะครับโอ้โ ฮ เดี๋ยวที่ไปหลอกให้เด็กทำกระทงเหรอ อ๋อ โดนหลายคดีไง
จากกรณีที่ตำรวจติดตามจับกลุ่มนายประจักษ์โพธิผลนะครับ
แล้วก็นายภูมิภากรถิ่นสุวรรณหรือว่านันกิ่งเพชร
แล้วก็นางสาววนิสาลูกสาวในนันนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีแก๊งลิขสิทธิ์รีดทรัพย์เหยื่อด้วยการล่อซื้อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์
โดยมีผู้เสียหายที่จังหวัดนครราชสีมา
ภายหลังถูกควบคุมตัวนะครับมาไว้ที่สพเมืองนครราชศรีมา

นี่ใส่ไอ้โม่งนะฮะตอนไปจับเขานั้นไม่อายนะไม่ใส่
แต่วันนี้พอโดนตัวเองโดนจับบ้างอาย

เมื่อวานนี้นะครับมีญาติของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยมาติดต่อขอเยี่ยมนะครับ
ตั้งแต่เช้าตรู่โดยผู้ต้องหาทั้งสามคน

เนื่องจากถูกแจ้งดำเนินคดีสี่ข้อหานัก
นั่นก็คือปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
แจ้งความเท็จและกันโชคทรัพย์
แต่ละข้อหานั้นมีโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี
มีความผิดต่างกรรมต่างวาระนะครับ
หลังพบรายละเอียดจากการสอบปากคำผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งนี้
แห่แจ้งความร้องทุกข์ถึงหกสิบเอ็ดราย

เข้าข่ายฐานความผิดทั้งสี่ข้อหาไม่น้อยกว่าห้าสิบคดี
คือพอรวมแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
อาจจะมีโทษจำคุกสูงถึงหกร้อยปี
คือหกสิบคนนี่ก็คือเพิ่ม
คือไม่ใช่ว่าคดีเดียวกันแล้วได้โทษชุดเดียว

แต่ทีนี้ถ้าแบบสารตัดสินที่หกร้อยปีจริงๆก็คือจะส่วนใหญ่
สุดก็เจ็ดสิบอะไรเก้าสิบอะไรสักอย่าง หนึ่งเนี่ยนะฮะ

คืออายุไขคนถ้าสูงสุด

พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวนะครับ

แล้วก็เตรียมควบคุมตัวฝากขังต่อสารในวันพรุ่งนี้
เนื่องจากมีอำนาจในการควบคุมตัว

ด้านพลตำรวจตรีสุจินนิพพานิชนะครับ
ท่านเป็นคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรี

มอบหมายให้ตำรวจโคราชสอบสวนไปตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริง
ยืนยันคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนนะครับ
เพราะคดีนี้ถือเป็นคดีกันโชคทรัพย์เหยื่อเป็นเยาวชนสิบห้าปีเท่านั้น
และยังคงผัวพันกับคดีอื่นๆมีผู้เสียหายหลายรายนะครับ
ต้องมีการสอบสวนตามขั้นตอนเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ซึ่งการขยายผลทางคดีเนี่ยนะครับมากกว่า ห้าสิบห้า รายนั้นต้องมีความชัดเจน
จึงจะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะฮะ
ดูสิครับเห็นไหมฮะสวมไอ้โม่งนะสวมไอ้โม่งนะ
แต่ตอนไปล่อซื้อเขาไปจับเขา เต็มที่ฮะไม่มีการใส่ไอ้โม่ง เต็มที่
วันนี้ตัวเองถูกจับใส่ไอ้โม่งแล้ว มาอายตอนนี้ตอนทำไม่อายเป็นสอง คนเท่านั้นเหรอ
คุณอันนี้เขาทำมาหกสิบลายแสดงเขาทำมามากกว่าหนึ่งมากกว่ามากกว่าอันปัจจุบันก่อนหน้านี้
มานานทำมานาน หกสิบลายนี่คือใช้หลักฐานปลอมหมดว่ามีสิทธิ์ในการดูแลจับกลุ่มผู้ละเมิดเงี้ยเหรอ

คือเท่า ที่ทราบ มา เนี่ยเขาใช้ เอกสารปลอมแปลงเอกสารเลย คือเอกสารเนี่ยจากทางต้นสังกัดที่มาเนี่ย ตัวบริษัท เองก็ไม่ได้อ้าง
คือสมมุติพี่เหมียวเป็นเป็นต้นขั้วใช่ไหม เป็นหัวพี่เหมียวมอบ มอบมอบมอบ มอบมอบอำนาจให้รถเมย์ อืม อ่ารถเมย์ไปจับ
วันหนึ่งรถเมย์มาให้พี่ไปทำนะ

ที่ไปจับคนนี้คนนี้สามคดีห้าคดี

อีกใบหนึ่งแล้วพี่ก็ไม่ได้เซ็นอะไรเซ็นรถเมย์

แล้วพี่ก็ไปจับแล้วเอาเงินเข้าตัวเองไม่ได้ไปทางนี้หรืออะไรอย่างนี้
นี่คือไม่เกี่ยวกับต้นทางที่เขาต้องการให้ไปจับ
ใช่ที่เขา ไปเจอมา แบบนั้น ทำมานานแล้วแต่ทำไมถึงถึงจับได้
หมายถึงว่าทำไมถึงทำได้แล้วก็ได้เงินมาเยอะแยะ
ทำบนโรงพักป่ะ อันนี้ถามเล่น

ก็คือต้องมีตำรวจที่จะต้องไปด้วยนั่นแหละ นั่นแหละ
เวลาไปจับอะไรอย่างเงี้ย ทำมาได้ตั้งหกสิบลายแน่ อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะตอนนี้ก็เตรียมจะฝากขังไอ้ผัวโหด
ลาดน้ำมันเผาเมียปางตายโดนคดีหนักเหมือนกันนะคะ
ก็คือแม้ว่าจะไม่ได้หลอ กลวงใครใช่ ลูกเพิ่ง ขวบเศษอันนี้น่าสงสารมากเลย ลูกเด็กมากนะขวบกว่าเอง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จังหวัดนครพนมมีความคืบหน้า

สามีอายุ ยี่สิบหก ปีก่อเหตุราดน้ำมันเผาภรรยา

คือนางสาวไหมทองปิ่นสาอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง
มีปัญหาครอบครัวแล้วก็เลิกรากันไปได้ประมาณ สองสาม เดือนแล้ว
แต่ฝ่ายสามีพยายามของง้อคืนนี้แต่ไม่สำเร็จ
แล้วทำยังไงพอไม่สำเร็จก็เอาน้ำมันเบนซิน
ราดภรรยาแล้วก็จุดไฟเผาทำให้ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้

ภายหลังนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนา

รุณาฝากข้างในเอาภาพของเขาลงหน่อยนะครับ

นี่คืออยากให้เข้าใจด้วยเป็นเรื่องความรุนแรงในครอบครัว
การที่จะเอาขึ้นภาพแบบนี้แล้วไม่เบอร์หน้ามันไม่ได้นะฮะ อืม

ส่วนตำรวจที่ไปด้วยนะคะก็คือ
หน่วยงานตำรวจพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ขณะที่ผู้เสียหายได้รับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์
จังหวัดอุดรธานีหนักมาก

อีกทั้งสองสามีภรรยานี้ยังมีบุตรชายอีกหนึ่งคน

ซึ่งทางตำรวจก็ยืนยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

เกิดปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนี้บ่อยครั้ง
และคนในครอบครัวนั้นควรจะช่วยใช้สติ
ในการตัดสินปัญหาอย่าใช้ความแรงกันเลย
ล่าสุดพันตำรวจเอกต่อศักดิ์อรัญญกานนท์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองนครพนม
ก็เปิดเผยว่า ทางตำรวจก็มีการสอบที่เกิดเหตุ
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานกับเสนอศาลจังหวัดนครพนม

ข้อหาฐานพยายามฆ่าแต่ยังรอดการควบคุมตัวมาสอบสวน
แล้วก็นำตัวไปฝากขังดำเนินคดี
และต้องรอการขั้นตอนการตรวจสอบของแพทย์
ว่ามีความปลอดภัยก่อนจะนำตัวมาดำเนินคดีหรือไม่
ซึ่งทางตำรวจก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายยังจับไม่ได้เหรอ อ่า

รู้สึกสามีเขาจะบาดเจ็บด้วยนะ
เขาก็เลยต้องรอให้แพทย์วินิจฉัยก่อนว่ามาจับกลุ่มมาคุมขังได้

ใช่น่าจะอย่างนั้นก็คือต้องรักษาต้องอะไรก่อนมั้ง
เขาบอกว่าได้บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนภรรยานั้นบาดเจ็บสาหัสค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นข่าวดีของคนที่ใช้คมนาคม

นี่เขามีการเปิดเพิ่มรถไฟสายสีเขียว
สถานีจะให้นั่งฟรีด้วยค่ะหนึ่งเดือน
เริ่มสี่ธันวาคมนี้แล้ว
ที่ชานชาลา เรื่องจริง ใหม่แกะกล่องคุณพี่ค่ะ นายสุราชเจริญชัยสกุลรองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งรักษา
ราชการแทนผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร

ตามที่กระทรวงคมนาคมมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า
โดยไม่มีผลกระทบต่อสัญญา
เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของผู้โดยสาร
ลดภาระค่าครองชีพ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับประชาชนที่อยู่กรุงเทพมหานครนะคะ
ทางนี้ทางพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ราชการกรุงเทพมหานคร
ก็เห็นชอบชะลอการจัดเก็บค่าโดยสารโครงการรถไฟสายสีเขียว
ก็คือจะมีช่วงของแบริ่งสมุทรประการ
แล้วก็ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคศ
จากสถานีหมอชิดถึงสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ก็จะเปิดให้บริการในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ไปจนถึงวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อย
ก็ถือว่าเป็นการมอบของขวัญให้กับประชาชนด้วย

พี่ไปสว่างมาโอ้โหยาวมาก

ในส่วนของสี่สถานีที่เปิดให้บริการฟรี

สถานีพหลโยธินสถานีผลโยธิน

แล้วก็สี่สถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ

นอกจากจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนแล้วเนี่ย
ยังช่วยลดปัญหาการจราจรที่หนาแน่นในพื้นที่
ตั้งแต่ถนนผนโยธินช่วงหน้าห้าแยกลาดพร้าวนะคะไปจนถึงสะพานใหม่
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวนี้มีสถานศึกษาศูนย์ราชการเอ่ยแล้วก็ชุมชนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นทีเดียว

อย่างไรก็ตามค่ะรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็จะเปิดให้มีการเดินรถในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนด้วย
โดยที่มีความถี่ในการเดินรถเนี่ยสี่นาทีต่อขบวนซึ่งปกติจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด นาที

วิ่ง เร็วขึ้น ใช่ สี่ นาทีนี่ขบวนต่อกันแล้วแหละคงไม่มี ความห่างหรอกพี่ว่า
ว่าช่วงเช้าช่วงเวลาเร่งด่วนนี่คือคนขึ้นรถไฟฟ้าก็ค่อนข้างเยอะ

เบียดไม่เก่งปิ้นออกมาตลอดเลยที่ชิดลมอะ
ส่วนสถานีที่เหลืออีกสิบเอ็ดสถานีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่กรมป่าไม้ถึงสถานีคูคศ
ก็จะสามารถเปิดให้ประชาชนได้ใช้บริการในปลายปี สองพันห้า

ใช่ก็คือจะเปิดแค่ช่วงนี้ก่อนแต่ได้นั่งฟรีนะคะ
คือรถติดแป๊บมีความรู้สึกว่าโอ้โหสร้างนานเอ้าเสร็จแล้วว่ะ

จริงแล้วผมเคยเคยนั่งเคยพยายามนั่งมอเตอร์ไซค์จากจากที่ตรงไทยรัฐเนี่ยนะ
ไปที่ทองหล่อ

แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ขึ้น รถไฟฟ้าเร็วมาก

คือผมนั่งมอไซค์จากตรงนี้ไปที่อนุสวรี
แล้วก็ไปขึ้นที่สถานีสวรี
แล้วก็ไปลงตรงตรงเขาเรียกอะไรอะ

เส้นนี้ตรงอย่างเดียวปั๊บถึงเลยค่ะ

คือผมว่าสะดวกกับนั่งมอเตอร์ไซค์ไป
ต่อไปต้องมีพนักงานผลักขึ้นรถแบบญี่ปุ่นแน่เลยอะ

ตอนเช้าเพราะคนข้างในเอาจริงนะไม่ค่อยเดินเข้าไป
เพราะตัวเองอยากจะลงอันนี้พูดตรงเพราะว่า

ก็มีที่ยืนอยู่อะแต่ว่าคน จะอยู่ตรงจุกเออที่ แต่พี่ต้องระวังเขาถีบพี่ออกมานะ

แต่ลงไม่ได้ ลงไม่ได้ ใช่ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา
ถีบออกมาเลย เพราะแน่นไปอย่างเงี้ยเหรอ ออกมาเลยนะ ใช่
ใครถีบผู้โดยสาร ผู้โดยสารบางทีแบบเบียดกันมากๆ

ก็มันไม่มีทางโอ๊ย
ไม่เคยนั่งเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ไปไหนนะ นั่งมอเตอร์ไซค์จากเนี่ยทองหล่อมาเนี่ยมาข่าวเนี่ย

แนะนำขึ้นรถไฟฟ้า

คืออาหารที่เป็นข้าวแล้วก็เป็นลาด
ราดเป็นผัดผักบุ้งแล้วก็ราดเป็นเหมือนซอส

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมเขียนขึ้นมาบอกว่านั่งกินพระรามลงสง

ก็คือผักบุ้งนั่นแหละ

เรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมหน่อย

เรื่องของคุณป้าท่านหนึ่ง
วัยหกสิบห้าปีเสียชีวิตไปครับแล้วก็ไปสิงญาติ
เต้นตามจังหวะเพลงการงานศพ
นี่กลางงานศพดูดูดู โอ้ท่าร้ายเหรอ
นี่นะฮะคือกรณีที่มีคุณป้าวัยหกสิบห้าปี

คุณป้าเขาเต้นท่านี้เหรอหมายถึงผู้ตายอะ
เดี๋ยวนะเพลงนี้ เออแต่คุณ คุณทำเสียงตรงมาก เออ เออเออ เออเออเออเออเออเออเออเออ เออเออเฮ้ยแต่จังหวะคมนะ รายละเอียดเป็นไง เออเออเออ คือจากกรณีนี่นี่นี่นี่นี่ นี่นะครับ คือกร มีโค้งมีโค้ง นานนะ
ณีที่คุณป้าวัย หกสิบห้า ปีแกเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะฮะก่อน
วิตก็กำชับกับญาติญาติว่าไม่อยากให้งานนั้น
เศร้าแล้วก็ให้เปิดเพลงลำวงฟ้อนลำหน่อยขณะที่
ผู้ตายแล้วก็เป็นคนที่ถูกวิญญาณเข้าสิ่งร่าง
เปิดเผยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่า

เป็นคืนแรกของการตั้งสวดพระอภิษฐรรม
โดยระหว่างที่ทุกคนกำลังลำวงอยู่จู่นั้น

ด้วยท่าทีที่ผู้เสียชีวิตนั้นชอบ

นี่ เต้นได้ อ๋อเหมือนมาติด

ทุกคนว่าไม่ต้องเสียใจนะคือไม่ได้จากไปไหนก็ยังเต้นอยู่แถวนี้เนี่ยแหละ อื
ญาติญาติเองก็เชื่อนะว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิตนั้นมาสิงร่างนางประจบนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร
กลับดีใจด้วยซ้ำนะครับนี่ดูนะฮะหงายเงิบอย่างนี้ดีไม่ล้มลงไป
หัวฟาดพื้นตามไปอีกคนนึงนะ เออนี่นี่นี่ แต่พริ้วนะคุณ
มีเพลงด้วยเขามีเสียงเพลงด้วยไหมตอนที่เขาเต้น มีไหม
ไม่มีนะมีไหมหรือเป็นหรือหรือว่าเสียงทุกอย่างเงียบไป
แล้วก็เต้นขึ้นมาเป็นท่านี้เลย เออใช่เพราะเขาบอกว่าไฟมันดับ
ดับแล้วก็เสียงก็เงียบไป ไม่มีเพลง เออเออลอง
เพียวเลย มีไหมมีไหมมีเสียงไหมฟังที่ฟัง

พัดลมทั้งหลายตัวน่าจะเปิดจอให้ป้าหน่อย
วิทย์อะไรของเขานะ มาย่องกับ เขาบอกว่ามาย่อง

ไม่เหมือนทวิตทวิตต้องแบบว่าใส่สะโพกกับขา
อันนี้คือเขาเรียกอิมโพรไวท์
ขากับสะโพกต้องไปคนละข้างถ้าเป็นสวิตช์
แต่ว่าจังหวะคมมากลงโป๊ะโป๊ะ
จบลงละลงละออกละนี่ เอาไปฟัง

ถอยเขาเรียกถอยถอยร่างถอย

กลัวป้าจะตามไปด้วยไม่ให้หรอกเป็นห่วง

แจงเลยร้านค้าเก้าธันวาคมนี้ห้ามขายบุหรี่ซองแบบเก่าแล้ว

เขาเปลี่ยนรูปแบบแล้วใช่เป็นรูปแบบใหม่แล้วตอนนี้

เขาปรับ เดี๋ยวกลับมา
เราเนี่ยตอนนี้เหมือนกับซาซาไป
เหมือนกับว่าเริ่มทำตัวชินกับฝุ่นไปแล้ว

ก็กระทรวงสาธารณสุขโดยนายแพทย์สุขุมกาญจนาพิมาย

พร้อมด้วยแพทย์หญิงพันธิมลวิปุลากร
อธิบดีกรมอนามัยก็จะมากันหมดเลย

พบว่ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลประสบปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กอยู่
เรามีนานติดต่อกันถึง ยี่สิบสอง วัน
โดยที่เราซาซาไปนะเราไม่ค่อยติดตาม

ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองต้องรับมือให้ความรู้กับประชาชน

ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ที่เป็นโรคหอบหืด

ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มโรคดังนี้นะฮะ
โรคทางเดินหายใจด้วยระบบหัวใจหลอดเลือด
ระบบผิวหนังระบบตาและอื่น
รวมทั้งเฝ้าระวังผลที่กระทบกับสุขภาพในระยะยาว
เราจะรู้สึกบางทีเราคันจมูกคันตา

เดี๋ยวมันจะลุกลามไปถึงทางเดินหายใจ

ก็จะมีผลด้วยเพราะว่าภูมิต้านทานเขาจะต่ำ
ก็ให้เตรียมห้องปลอดฝุ่นไว้ในโรงพยาบาลทุกระดับเลย

ที่ชอบออกกำลังกายตอนเช้าตอนเช้าเนี่ยฝุ่นจะเยอะมาก
โดยทั้งการจุดทูบจุดเทียนด้วย
ขอให้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือนอย่าให้มีฝุ่นละอองหมักหมม
แล้วก็ช่วงที่มีเช้าช่วงเช้าเนี่ยถ้าอยากจะออกกำลังกาย
เขาบอกให้ออกในร่มในที่ปิด
คงในสตูในเขาเรียกนะยิมใช่ไหม
แล้วก็เตือนให้ทุกจังหวัดใช้พรบกระทรวงสาธารณสุข
ในการออกคำสั่งห้ามเผาในที่กลางแจ้ง

เป็นปีนะที่เราอ่านแบบ นี้มาช่วงหนักๆเลย ใช่

ยังไม่ถึงสีแดงแต่ก็สีส้มมาเป็นระยะ
ก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนที่แล้วเป็นถึงสีแดง
แตะไปนิดนึงแล้วก็เงียบไปแป๊บหนึ่ง

งั้นงั้นไปโหลดแอปพลิเคชันใครที่ใช้มือถือนะคะ

ถูกต้องจะได้รู้ไว้ด้วยว่าเราจะป้องกันยังไง
เนาะ อีกหนึ่งข่าวค่ะ

พี่ม้าเขาพี่ม้าเขาลงรูปที่เขาแบบถ่ายสมัยก่อน
อันนี้เพิ่งลงเพิ่งเก้านาที

ที่แบบเลี้ยงขายาวอะลองกลับไปดูในของ

ถ่ายนานแล้วพี่ม้าเอาให้ดูว่าตั้งแต่สมัยสาวๆ พี่ม้าเขาถ่ายรูปถ่าย หุ่นดี

นี่รูปนี้ เมื่อวานเปิดให้คุณผู้ชมดูไปแล้วก็เป็นรูปนี้ถูกไหมครับของคุณม้าออนภา ล่าสุดเธอลงรูปอีกแล้วนะครับผมขออนุญาตใครที่กำลัง เออนี่หนูเห็นรูปนี้ ขายาวมาก
ทานข้าวเย็นอยู่ด้วย ผมขออนุญาตนะฮะ เนี่ยครับกันลงมาแบบนี้อีกแล้วอันนี้คือภาพของแก เป็นศิลปะอวสานอาหารเย็น น่าจะเป็นในล็อต เดียวกัน เฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมเออ คุณ แม่คง กำลัง นั่งรถกลับมากรุงเทพหรือเปล่าคงได้ฟังที่เรา พี่ม้าหนูไม่เกี่ยว นะพี่ม้าหนูไม่เกี่ยวอีหนุ่มมันเปิด เองหนูแค่บอกให้มัน โชว์ ต้องขอโทษ ด้วย
ยังแบบดูแลรูปร่างตัวเองได้ดีอยู่ แม่ ไม่ใช่มันนานแล้วอันนี้เนอะ

กินแต่ย่าไงไม่ค่อยกิน ก็เธอบอกว่าเขาไม่ลงน้ำไงชุดนั้น
ก็ยังทรงนั้นอยู่ ลงน้ำได้ยังไงล่ะเปื่อย อันนั้นอวสาน

เพิ่งอาบน้ำเสร็จจะเป็นอะไรดีล่ะ
กำลังจะนอนกำลังจะนอน เนี่ยบางคน อะ

ธันวาคมนี้นะคะร้านค้าก็เรียกว่า
เตรียมตัวให้ดีเลยห้ามวางขายบุหรี่

ปรับหนักอันใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราซองให้ดู
อันเก่าก็จะมีก็จะมีรูป

อย่าไปช่วยเบลอหน้าของทางฝั่งของ ผู้เสียหาย
เสียหายก็หน่อยเออแบบพ่อแม่คนนี้ก็ให้เบอร์

คือพี่หนุ่มบอกว่าอยากดูก่อนว่าอันนี้
อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นซองแบบเก่าหรือเปล่า

อ๋อนี่เป็น เป็นมวลบุหรี่ เลย เดี๋ยวก่อน ไม่ อันนี้ถามจริงอันนี้ประชดกูหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ประชดกูหรือเปล่าไหนเอาให้มันเคลียร์ดิไอ้น้ำ อันนี้เปิดให้ดูได้ไหมอันนี้น่าจะเปิดให้ดูได้มั้งนะ น้ำก็กลัวเดี๋ยวก็โดนยึดใบอนุญาต
มันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย มันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย น้ำ ไม่ให้ดู เอาอย่างนี้ รูปมวนบุหรี่ แล้วจะลงทำไมจะเอามาออกทำไม เรา
ข่าวดีกว่า มันเป็นมันเป็นเรื่องตลกตรงไหนรู้ป่ะ คือคือคือคือเราก็ภาครัฐก็คือทำบุหรี่ออกมาขาย
โรงงานยาสูบเป็นของรัฐ แต่ให้เบอร์ว่าบุหรี่

เราใช้เส้นทางโรงงานยาสูบเข้าออกตรงพระรามสี่ตลอดเวลา
แต่ว่าออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวก่อนเรามีโรงงานยาสูบได้ยังไงถ้างั้น

ที่มันกำลังทำ ไม่ไม่ไม่ไม่หรอกไม่หรอก
เพราะเมื่อกี้ข่าวที่แล้วบอกว่าเออภาพความรุนแรงในครอบครัวต้องเบลอนะครับ

เรื่องนี้มีอย่างนี้ค่ะนายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจรัสนะคะ
ธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่าตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมเป็นต้นไป
บุหรี่ซิกาเรตที่วางขายในไทยได้นะคะต้องเป็นซองบุหรี่ซิกาเรตรูปแบบใหม่เท่านั้น

ได้อีกเอาเป็นอย่างนี้ ไม่ได้อีก

มันจะเป็นแบบเรียบที่ในข่าวเขียนเป็นแบบเรียบ

ใช่ทั้งหมดเลยพี่เดี๋ยวเราเล่า
โดยกรมควบคุมโรคและพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพศสองพันห้า
จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะคะก็จะลงพื้นที่บังคับใช้กฎหมายและดำเนินคดีทันที
กับผู้ผลิตผู้นำเข้าด้วยพี่

ผู้ขายรายใดที่ฝ่าฝืนกฎหมายทั้งหมด

ก็ผลิตด้วยนำเข้าหมายถึงว่าคนที่เอาไปขายด้วยไงพี่
คือทั้งหมดเลยเนื่องจากว่าได้ประกาศให้ผู้ประกอบการรับทราบล่วงหน้ามาแล้วหนึ่งปี

คืออันนี้รถเมย์ไม่รู้ว่ายังไง
แต่เท่าที่ก่อนหน้านี้ที่เป็นซองบุหรี่ก็จะมีภาพของ ของ อะไรอย่างนี้เรื่องเปาะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโหด โหด
ถ้าเห็นจากสิ่งที่เขียนอันนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าทางกรมควบคุมโรคเขาแจ้งเตือนไปยังร้านค้าปลีกทั่วประเทศยกเลิกการจำหน่ายซองบุหรี่แบบเก่า
ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาเนี่ยในกรณีที่ร้านค้าบางคนยังมีซองบุหรี่แบบเก่าค้างอยู่
หรือว่าไม่สามารถขายได้ทันตามกำหนดเนี่ยให้ติดต่อประสานงานไปยังผู้ผลิตผู้นำเข้าหรือตัวแทนเพื่อจะเยียวยาแก้ไขปัญหาดัง
เนื่องจากว่าผู้ผลิตและนำเข้าเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสินค้าซองรูปแบบใหม่หรือว่าซองบุหรี่แบบเรียบ
เปิดดูเลย ซองบุหรี่แบบเรียบดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีรูปภาพแบบนั้นหรือเปล่า ขอดู
ซองบุหรี่แบบใหม่ต้องลองเปิดดูว่าเป็นยังไงดังนั้น คุณผู้ชม อุ้ย ซองบุหรี่แบบใหม่
ดังนั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะถ้าเป็นร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบคุณมีซองบุหรี่รูปแบบเก่าอยู่ในวันที่เก้าธันวานี้เขายกเลิกการ ขายไปกันใหญ่แล้ว ลองดูดี
แต่ถ้าเกิดตัวเองยังมีอยู่ก็สามารถที่จะติดต่อไปหาผู้ผลิตผู้นำเข้าหรือว่าคนที่ขายเอาให้เยียวยาเพราะบางทีเรามีบุหรี่ค้างอยู่กับตัวแต่ขายไม่ได้แล้วฉันจะทำยังไง
ต๊อกไว้เยอะๆทำไง ใช่ถูกต้องก็เรียกว่าเอางี้ถ้ามีข้อสงสัยคุณผู้ชมค่ะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะที่เบอร์ศูนย์
Image สิ ไม่มี ก็ เมื่อก่อนที่เราจะเห็นก็จะมีภาพนะคะเป็นภาพ เลยอะ อันนั้นก็อาจจะดูน่ากลัวอันนี้ก็เปลี่ยนไปอะไร ยังไม่เห็น เขาเขาเขาเรียกว่าซองบุหรี่แบบเรียบ เออ Image อ๋อ ไม่มี ยังไม่มีตัวอย่างเลยอะ เออ
เป็นรูปแบบใหม่ ถึงขั้นไม่เขียนยี่ห้อไหม
คงไม่ถึงขั้นนั้น หนูว่ายี่ห้ออาจจะยังเห็นแต่ภาพต่างๆที่เราเคยเห็นเป็นรูปฟันรูปตัวรูปอะไร

คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นอิสระอิสระภาพหรือว่าเป็นสิทธิ์ของคนอยากสูบก็สูบ
แต่ว่าทุกคนก็จะบอกว่าห้ามสูบเพราะมันไม่ดีแล้วมันก็ไม่ดีจริง

คนสูบก็มีปัญหาลูกพี่ก็สูบแล้วลูกพี่ก็ไอตลอดเวลา
เออก็เพราะว่ามันมีขายไงไปไหนก็สูบก็
ไม่รู้จะห้ามยังไงเพราะมันยังผลิตกันอยู่
ก็ต้องรู้ด้วยตัวเองว่ามันดีไม่ดีก็ตัดสินใจเอง
แล้วก็คอยห้ามกันไม่ให้วางแบบเก่าแบบใหม่อะไรแบบนี้
แล้วก็รักษาโรคกันไป จบ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแดนเซอร์สาวงหมอรำซิ่งเนี่ย
แจงภาพเด้งใส่หน้าคนดูนั้นยอมรับนะครับว่า
ตอนนั้นเนี่ยเมา โอ้ แล้วคนดูอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็เบอร์ คือ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรื่องราวที่มาที่ไปของของของเรื่องนี้เนี่ย
ก็คือว่ามันมีการแชร์ออกมานะครับถึงเรื่องของเวทีหมอรำเวทีหนึ่งนะครับ
คือในภาพเนี่ยลักษณะเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแดนเซอร์นะครับ
ลงมานั่งอยู่ตรงขอบเวทีแล้วก็มีคนดูเนี่ยเดินไปใกล้
แล้วก็จับขาสองข้างในพาดบ่าแล้วก็ประจันหน้า

จะเรียกว่าอะไรดีวะ ประจันหน้าประจันหน้า ประจันหน้าล่ะ

เมื่อกี้จะหล่นจากเวทีอยู่แล้วนะ

คือเสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นขึ้นมา
คือทางสมาคมหมอลำเขาจะแบน
เขาก็บอกว่าเฮ้ยขอโทษไอ้วงนี้
ไอ้ที่รูปออกมาเนี่ยไม่ใช่ของเขาหรอกเขาไปเอาจากที่อื่นมา

จริงวงนี้อยู่แถวนู่นน่ะ
ทางอีสานทางสกล อะไรอย่างนั้น
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ได้มีการไปตามเรื่องกันที่สกล
ก็ไปเจอวงนี้จริงตอนแรกก็บอกว่าอ๋อน้องเนี่ยเขาลื่น
เกิดอุบัติเหตุแล้วคนนี้เขาเลยรับเอาไว้
ปรากฏว่าพอไปเช็คดีปรากฏเจ้าของวงนี้เขาบอกว่า
ขอโทษแล้วกันอันนี้เป็นความผิดของเขาเอง

แต่พอเห็นออกมาแล้วเนี่ยก็ยอมรับว่า

เขาก็เลยแบบว่ามีการมีคนเชิญคนประมาณ
ห้าสิบคนแล้วก็เนี่ยมีแบบนี้เกิดขึ้น
อันนี้เป็นชุดสีแดงก็จะมีภาพเป็นชุดสีดำอีก
ก็เป็นลักษณะวงเดียวกันคล้ายกันอย่างนี้
แล้วก็มีนี่ลักษณะแบบนั้น
เห็นไหมทางชมรมขอประนามการกระทำของทีมงาน
นี่เห็นไหม อันนี้อาจจะคนละสถานคนละคนละที่คนละงานแล้วไหมคะ
เนี่ยทางผู้สื่อข่าวนะครับเดินทางไปที่บ้าน หลังนึงเนี่ยนะฮะในจังหวัดสกลนคร
ไปพบกับนายจอมเทียนนะครับเป็นผู้จัดการหมอหมอลำซิ่งดังกล่าว
ก็เปิดเผยบอกว่าภาพที่ปรากฏในคลิป

ยอมรับว่าเป็นวงหมอลำซิ่งของตนเอง
วันเกิดเหตุเนี่ยได้รับการว่าจ้างให้ไปเล่นให้ลูกน้องดูนะครับ
ที่อำเภออากาศอำนวย

เมื่อเป็นข่าวนี้ขึ้นมาก็ต้องขอโทษสังคมนะครับ

ออกมาโจมตีต่างๆนานาโดยส่วนใหญ่และประนาม

สองรายตนรู้สึกเสียใจและขอโทษจริงนะครับ

ยอมรับว่าตนเองน่ะเมาวันเกิดเหตุ

ก็เป็นประเด็นขึ้นมานะครับ

โอ้โหมันมันก็แปลกอะเน

แต่ว่าทางหัวหน้าวงตอนแรกบอกลื่นเกิดอุบัติเหตุ

มันไม่ได้ลื่น มันตั้งใจเลยมันเป็น ตั้งใจ

ก็บอกเออก็ออกตัวว่าลื่น

เวลาเต้นอย่างนี้เมาก็ได้เหรอ

ผมก็เคยเห็นเคยได้ยินมาเหมือนกันข่าว
ว่าแบบรูปได้คำได้อังได้
อะไรอย่างเงี้ย

ท่านผู้ชมจำเรื่องสิบสามหมูป่าได้แน่นอนนะคะ

โอ้โหรายการเราตามตั้งแต่ต้นจนจบนะ
แล้วผมร้องไห้กันไปในช่วงนึงกันเลย
เหตุการณ์ที่คนทั่วโลกเอาใจช่วยในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต

หลังจากหนังเข้าฉายปรากฏว่าเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ทั้งด้านบวกและด้านลบในการนำเสนอหนัง
จนกระทั่งคุณนรงศักดิ์โอสถาธนากร

ปัจจุบันนี้ตอนนั้นก็เป็นผู้ราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ

แล้วก็แก้ไขเรื่องนี้อย่างดีมาก

ว่าบางส่วนนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง

โดยเฉพาะมุกโจมตีระบบราชการไทย
ข้าราชการนั้นเสียความรู้สึก
ก็รายงาน รายงานอันดับหนังเนี่ย
รายได้เนี่ยนะคะประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน

ซึ่งวันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบหก

ก็ได้ไป หนึ่งร้อยสาม ล้านบาท

ก็ตามมามาที่ สี่สิบห้า ล้าน

คืออย่างนี้ในเรื่องนี้

พี่หนุ่มขำอะไรอะทวิตเตอร์มีคำปลาอีก

คุณแม่นั่งดูรายการอยู่เหรอกลับหรือยัง
จนแทบจะช่วยไม่ทันแล้วความเป็นฮีโร่เนี่ย
ก็ไปอยู่ที่ที่ทีมฝรั่งซึ่งความจริงทีมฝรั่งเนี่ยก็คือที่
ที่เข้าไปช่วยเนี่ยก็คือเป็นฮีโร่จริง
แต่ว่าแต่เขาทำให้ดูข้าราชการไทยเนี่ยแบบทำให้ช้า
แล้วพูดถึงคุณแซมจ๋าแซมก็นิดเดียว
แล้วก็ไม่มีที่มาที่ไปแล้วหมูป่าก็ไม่ได้แสดงถึงความแบบ

เช่นต้องนั่งสมาธินะคุณถึงโค้ชเนี่ยก็ละเลยเรื่องโค้ชเอกไป
แล้วก็มาเพิ่มตอนหลังให้เป็นแบบว่าอ๋อห่วงเด็กห่วงเด็กอะไรเงี้ยซึ่ง

แล้วก็ปัดให้ข้าราชการกลายเป็นผู้ร้ายไป
มันก็เลยทำให้คนไทยที่ที่โดยเฉพาะคนที่เขารู้
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เสียความรู้สึก
แต่ถ้าพี่จะพูดถึงในแง่ของภาพยนตร์นะ
พอทำภาพยนตร์เนี่ยมันต้องมีผู้ร้ายพระเอก
อ่าทีนี้ฝั่งเขาจะถือเอาฝั่งไหน
คือถ้าแบบจะดีไปหมดเลยเนี่ยมันก็จะไม่เกิด

เขาก็ต้องสร้างให้ข้างนึงแบบดูเป็นสีดำสีเทา

นี่มันก็ทีนี้มันกระทบกระเทือนจิตใจหลายคน
ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกตรงว่าเขาก็ร่วมมือกันเยอะ
ไม่ใช่เฉพาะ ฝ่ายเดียวใช่ไหมคะ
เราก็เห็นว่าผู้ว่าคุณนรงศักดิ์

แล้วก็ทำงานขั้นนี้ได้ดีขนาดไหนอย่างนี้

พอเราไปเห็นเรื่องเราก็เอออึ้งเหมือนกันแหละ
แต่ก็ในแง่ของหนังก็เข้าใจได้
แต่ก็คือ พอทำหนังออกมาก็ต้องเข้าใจว่าต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อันนี้

นะไปอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
ใครที่ชอบช้อปปิ้งต้องฟังทางนี้เลยค่ะ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันต้อนรับเทศกาลแห่งการช้อปปิ้งค่ะ Black Friday นะคะ จัดโปรแรงให้สายช็อปกันแบบเต็มที่เลยช็อปแบบจุกๆทั้ง
ก็งานนี้ฟินแน่นอนสินค้าทั้งห้างและออนไลน์
ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น

ลดเพิ่มสูงสุด สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้คะแนน แลกเท่ายอดช็อป อืม
ส่วนแผนกที่นอนนะครับก็มี โปรแรงไม่แพ้กันเหมือน กันนะฮะอะไร เท่าไหร่
สินค้าที่นอนนั้นลดสูงสุดถึง หกสิบ
ลดเพิ่มสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ชำระ เต็มจำนวนนะครับ บวก เข้าไป
เหลือลดเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หก เดือนทีเดียวคุณผู้ชม
รับบัตรของขวัญสูงสุด หนึ่งพัน บาท เมื่อช็อปครบตามเงื่อนไข
และเฉพาะแบรนด์ที่ร่วมรายการนะครับ
เครดิตเงินคืนรวมสูงสุด สามหมื่นสามพัน บาท

โรบินสันออนไลน์แจกโค้ดลดเพิ่มสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ที่สำคัญส่งฟรีทุกออเดอร์เป็นไงล่ะ
นะครับช็อปคุ้มทั้งห้างและออนไลน์นะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ
ที่ห้างโรบินสันทุกสาขานะครับ

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สี่ ธันวาคม ปี หกสอง นะครับ

เอาล่ะมาช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ
แน็กชาลีเขาทิ้งทวนเขาบอกว่าที่ผ่านมาเป็นเจ้าพ่อรีวิวเลยทีเดียวนะคะล่าสุดนี้ทุ่มสุดตัวบ้าง
ดี๋ยวกลับมาดูว่าเป็นยังไง ไม่มี ไอจีคุณม้าเมื่อกี้เปิดให้ดูบอกว่าอวสานอาหารเย็นนะคนก็ไป
ฟ้องกันใหญ่ เนี่ยคุณแม่ม้าคุณหนุ่มบอกว่าอวสานอาหารเย็นค่ะคุณม้าตอบว่าเลว แต่หนูว่าแม่สวยนะคะ นี่ นะ นี่ มีแบบ มี มีนะ คุณโต้งชัชวินบอก อ่านซิ นั่นนั่น นั่น นั่น นั่น มีอีกมี ใครอีก ใครอีกนี่ไง อยู่ เป็นอยู่เป็น

คุณม้าก็ไปบอกว่าตบปาก
โทรไปด่ามันเลยมันออนแอร์อยู่
คุณต้องให้ไปยุกันขนาดนั้นเลยเหรอ

ดูดิแต่ละอย่างโอ้โห

แล้วเขาไปฟ้อง พี่หนุ่มพูดถึงพี่ม้าพี่หนุ่มพูดถึงพี่ม้าอะไร

เพราะมันกินอาหารคือบางทีแบบ
กำลังกินพระรามลงสงอยู่ไง พระรามลงสงหมดหรือยัง

ออกมาผมก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้
ผมผิดเหรอ

เดี๋ยวรถเมย์ไม่เป็นกรรมการนั่งดูอย่างเดียว

รถเมย์จะไม่ยุ่งกับคุณพี่ทั้งคู่เออเออเออ

ครับผมเอ้าไปเรื่องของคุณแน็กชาลีบ้าง
ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นดารานุ่มเนื้อหอมมากทีเดียว
ใครก็แบบอยากจะจีบให้เขามารีวิว

ดูนี่แบบเปรี้ยงปร่างจนสินค้าต่อคิวกันมาให้แน็กในรีวิวเยอะมากจริงๆค่ะ แต่หนุ่มแน็กออกมาขอระงับการรีวิวชั่วคราวนะคะ
เพราะว่าเขามีคิวถ่ายหนัง
ตอนนี้เขาไม่มีเวลารีวิวสินค้า
ล่าสุดค่ะเรียกว่ารีวิวทิ้งท้าย
ที่แฟนคลับกระนำแชร์กันให้เลยทีเดียวนะคะ
เมื่อนุ่มแน็กลงทุนแต่งตัวตีรังกาลงถังขยะ
เพื่อรณรงค์ให้ทิ้งขยะให้ลงถัง

บริจาคหนึ่งล้านบาทจาก ขวดสีเหลือง
ขอดูอีกทีขอดูอีกที หนึ่งช่วยพร้อมติดแฮชแท็ก ล้านท่า
เพื่อโลกครบล้านท่าบริจาคหนึ่ง
นี่คือแบบว่าลูกคู่เขาดีนะ

แล้วมีลูกคู่เป็นอาเธอร์เหมือนเดิม
เรียกว่าแบบชวนแฟนมาทำแคมเปญดีร่วมกัน

วันนี้ดีใจมากเหมือนได้ทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
เล่าก่อนว่าโครงการตื๊ดเมื่อกี้ก็พูด
มันเป็นสินค้าเหรอพูดไม่ได้ใช่ไหม

เออเนี่ยจะพูดได้ไหมโอ้

เพื่อนโลกนี้ติดต่อผมมานานหลายเดือนมากๆ
จนผมลืมไปแล้วว่าตอนแรกนะคะ
พี่เขามาคุยอีกครั้งเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาดีใจ
แล้วก็แบบรู้สึกอยากจะทำเพราะว่า เป็นสิ่งที่ดีมากโครงการนี้
ผมพร้อมทุ่มเทและจะคิดงานให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้
หวังเลยว่าหลายคนจะตลกแล้วก็หายเครียด
คลิปทิ้งขยะลงถังนี้ทำมาเพื่อส่วนหนึ่งของการรณรงค์

เพื่อนรู้ไหมว่ามันช่วยชีวิตสัตว์หลายตัวได้เลยนะครับ
ยิ่งสำคัญมากสัตว์ทะเลที่ต้องตาย
เพราะขยะพลาสติกมีเยอะมากเลยนะ

เวลาลมพัดฝนตกขยะมันก็จะลงไปตามแหล่งน้ำ
ลงคลองลงทะเลแล้วก็ไปอุดตันตามท่อระบายน้ำ

ทำให้เวลาฝนตกน้ำก็ระบายไม่ทัน

วันนี้ผมเลยถือว่านี่เป็นโอกาสที่ดีมาก
ที่ผมจะได้มาทำคลิปเชิญชวนให้ทุกคน
มาทิ้งขยะให้ลงถังขยะกัน
กับโครงการปึ๊บหวังเพื่อนจะช่วยกันด้วยนะครับ

ของโครงการอันนี้หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง

เออ คือดูแล้วไม่รู้ว่ามันโปรเจกต์โปรโมทอะไร
คือดูเขาลงถังขยะอันนี้จำได้แม่นเลย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือคุณแม่สาวสวยนะคุณเจนนี่
แล้วก็สามีคุณมิกกี้เนี่ยตอนนี้ก็นับถอยหลังเตรียม
จะเจอทายาทแล้วเป็นลูกสาวนะ
ใกล้คลอดแล้วค่ะจะเห็นทั้งคู่ชวนกันเตรียมข้าวของ
ของใช้ให้กับลูกอย่างเต็มที่มีภาพไหมคะ
ทางด้านคุณแม่ถึงแม้จะไม่ค่อยโพสต์ภาพอัปเดต
ที่คุณสามีเนี่ยกำลังต่อโคมนี่นะฮะ
ต่อโต๊ะต่อเปรย์แล้วยังล้างขวดนมรออีกด้วย
โอ้ยพอคุณเอ้ย เออจะเป็นโมเมนต์ที่น่ารักซะจริงๆ

เป็นแบบว่าเจอคุณพ่อสายอบอุ่นอะ

ลูกยังไม่คลอดเลยเตรียมโปรไฟล์แล้ว
ใกล้แล้วเพราะว่า ล้างขวดนมรอด้วย
กี่เดือนแล้วนะ ถ้าท้องใหญ่ก็ใกล้แล้ว

เปดูเป็นเป็นอะไรนะ

เคยเห็นในลูกดาราฝรั่งใช้

หลานคนแรกนะหลานยาย เป็นยายไงเนอะนะก็
เดี๋ยวรอดูว่าจะคลอดเมื่อไหร่นะครับ

หน้ายังเล็กขายังเล็กอยู่เลยพี่เจนี่
ไปถึงเรื่องของคุณแต้วนัทพรบ้าง
ตอบตรงแบบไม่มีแอปเลยนะครับ

ชัดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยซ้ำไป
นี่หน้าตาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ

ซุปเปอร์สตาร์ฉายาเจ้าแม่นาคี

ไปเสริมเติมแต่งอะไรมาหรือเปล่า
ล่าสุดคุณแต้วออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับ

เราเป็นผู้หญิงมันก็ต้องมีบ้าง

ก็เลยต้องไปเติมฟิลเลอร์นิดนึง
เพื่อที่เวลาแต่งหน้าเนี่ย

เพราะคนเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชิน
ส่วนเรื่องกระแสต่อต้านก็มีบ้างนะ

และก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ทำ

ก็ เขาทำแล้วสวยมันก็เรื่องของเขาเปล่า แต่ต้องจริงๆ

พี่ม้าไม่ได้ทำแต่หมอทำไง

ปากเขาแบบว่าเป็นรูปสวยอะคือมีเนื้อปากอะ ก็ก็ต้อง

ปากสวยสักวันปากจะมาอยู่ตรงนี้นะ
ถลกอย่างนี้ดึงขึ้นมาอย่างนี้มากปากจะขึ้นมาอยู่นี่ เดี๋ยวคอยดูเลยเปิดไอจีรอเลยว่า
อีกหน่อยพี่ม้าจะกินข้าวตรงนี้ฟัน
ปั๊บอยู่บนหน้าผากนี่ ดึง ดึงขึ้นไปอย่างเงี้ย อับอับพรุ่งนี้เจอกัน
กับพี่ม้า เฮ้ยนี่คุณหนุ่มเมื่อวานคุณถ่าย

ทำอะไรหรือเปล่าเขาเขาเขาส่งข้อความมาถาม ผมฉีดฟิลเลอร์ที่ปาก ไม่ใช่ละอันเนี้ย ไม่ใช่ละ ต่อนะเราเนี่ย ผมกินโทมิน
วิตามินรวมดีๆกินซะหน่อยก็โอเค

อีกหนึ่งคนค่ะคุณบอยปกรณ์ก่อน หน้านี้ก็คือทำไมฮะ

เพราะว่าวันใหม่ยอมไม่มีแฟนแล้วค่ะ

วันใหม่ฉัตรบริรักษ์ออกงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับพระเอกไม่เกลียนคุณบอยปกรณ์
งานนี้นักข่าวเลยถามเรื่องการมีแฟนของพี่ชาย
หลังวันใหม่เคยห้ามพี่ชายว่าห้ามมีแฟน
ล่าสุดบอยบอกว่าตอนนี้วันใหม่อนุญาตให้ตัวเองมีแฟนได้แล้ว
เพราะว่ายังเหลือเฮียคนอื่นที่อยู่เป็นโสด
แต่มีข้อแม้ว่าต้องมาพบน้องก่อน
เขาจะเป็นคนคัดเลือกและดูว่าเก่งยังไง

หรือทำได้หลายอย่างก็อนุญาต
แต่ทำได้น้อยก็ออกจากแก๊งไป
ส่วนเรื่องที่คนเชียร์ให้คบกับชิปปี้

เพราะไม่คิดว่าเวลาลงรูปลงคลิป

แต่ตอนนี้เราก็ยังรู้สึกเป็นพี่น้อง

หน้าตาได้อารมณ์มากค่ะบอยค่ะ

ติ๊งขึ้นหรือยังพี่จักร
เนื้อออกมาเนี่ยน้ำหนักเท่าหัวเด็กเลยเหรอ

เดี๋ยวกลับมานะครับแป๊บหนึ่งครับ
อะไรคุณเหมียวผมตกใจ

ไปที่เรื่องการดูแลเสื้อผ้ากันบ้าง
ใครที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับความสกปรกที่ติดแน่นหนึบบนเสื้อผ้า
วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีมาแนะนำค่ะ

ครั้งแรกจากเอสเซนต์ที่ออกผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น
โดยมีนางเอกสาวโบเมลดาเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ด้วย

หนักก็เอาเบาก็สู้ต้องเอเซนที่หอมสุดๆ
นี่โอ้โหตัวสูงปิดเลยเธอน้องโบ นี่นะครับ
ที่สามารถตรวจจับคราบสกปรกและขจัดคราบฝังลึกนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคราบชากาแฟเหงื่อโครน
ซอสนะครับ จะคราบสกปรกมากแค่ไหนก็เอาอยู่นะครับ
สามารถขจัดคราบฝังลึกได้อย่างหมดจด
ซึ่งช่วยลดกลิ่นอับนะครับที่เกิดจากเหงื่อ
อาหารหรือว่าควันบุหรี่ได้อีกด้วย
แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมที่ยาวนานตามแบบฉบับของเอสเซนต์นะครับ
แถมยังอ่อนโยนผ่านการทดสอบการระคายเคืองมาอีกด้วย
มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สาม กลิ่นด้วยกัน
คือสีฟ้าสีม่วงและสีชมพู
ครับเรียกได้ว่างานนี้เอสเซนต์นะครับ
เขาผลิตออกมาเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณแม่บ้าน

เอาเป็นว่าอันนี้เอเซนต์ผมขออนุญาตนะฮะ

ผมขออนุญาตเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวพี่เหมียวจะเอาไป

ผมอยากได้จริง เออผมขอก่อนผมเอาผมอยากได้ เอาไปเก็บก่อนเหรอ ฉัน

ได้ไหมผมเอาไปเก็บก่อนนะ โอเคฝากหน่อยเอาขึ้นรถเลยเดี๋ยวคนจะเอาของพี่ไป
เอาเลขามาด้วย เอากลับเอากลับเลยเอาขึ้นรถเลยเอากลับเลย
เป็นคนอย่างนี้ เอากลับเลยเอากลับเลยเอากลับเลย
ทำไม อยากได้อะชอบอะเพราะที่บ้านก็ใช้โอเคเลยเนี่ยเอาเลยเอาเลยเอากลับบ้านเลย
เดี๋ยวขอสีม่วงนะ ไม่เอาไม่เอา เอาไปหมดเลย
เอาไปถึงเรื่องราวเปิดตัวหน่อยวันนี้นะครับ น้องฟ้าใสนะฮะเป็นคลิปแนะนำตัวนะครับ ใครคะ
น้องฟ้าใสปวีนสุดาทั้งสวยทั้งเก่ง
เชิญเข้ามาเลยไหม เชิญฟ้าใส เชิญครับฟ้าใสครับ

ออกไปหามงกุฎมาเหรอ
ใช่ช่วงนี้ไม่ได้ไงพี่ คือแบบว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าวงการนางงามกำลังแบบว่าร้อนระอุ

ไม่ไหวไหม น้องมีขนเป็นแบบมงอย่างนั้นไม่ได้เอามงนี้มาก่อนก็แล้วกันค่ะคุณ ชอบการมี

คืออย่างนี้ครับบอกอย่างนี้ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ
ที่ในปีนี้ฟ้าใสปวีนสุดาครับเป็นตัวแทนจากประเทศไทย
ไปประกวดที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ด้วยความสามารถและความสวยถูกตาต้องใจของฟ้าใส
ย่อมทำให้แฟนนางงามส่งแรงเชียร์นะฮะ

สวยจริงนี่ดูดิสวยมากเลย
ได้มีการเผยแพร่คลิปนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นการแนะนำตัว นางงาม จากฝั่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับอะไร ฟังฟังไหม

อ้าว โอ้โหดูสิหน้าแบบ
ฉันเคยฟังเขาร้องเพลงร้องเพลงเพราะมากเลย
ไหม ดูดีดูคิ้ว เหมือนนักร้องอะ

แหละเนาะทุกคนก็ส่งแรงเชียร์กับเขา

เป็นแบบอย่างของประเทศอื่นเลยนะประเทศอื่น

เขาบอกโอ้โหขอให้ไปส่ง บ้างส่งนางนางงามของเขา ไป กันเต็มเลยอะ

ได้ที่ส่งที่สองยังไปรับเลยนะไม่ใช่ต้อง
เราจะชื่นชมกับเนี่ย ดู เป็นกำลังใจให้ไง คือแบบดูแบบอินเตอร์มาก
นี้บอกเลยเนี่ยนะฮะนอกจากนี้นะครับ
ในทวิตเตอร์นะครับแฟนชาวไทยเนี่ยยังช่วยดันฟ้าใสให้เป็นที่รู้จัก
ปั่นยอดทวิตนะฮะให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียกได้ว่างานนี้กำลังใจนั้นเต็มเปี่ยมนะครับ ค่ะ
แล้วก็ พร้อมนะฮะสำหรับการที่เรียกจะพามงกุฎที่สามกลับสู่ประเทศไทยด้วยลุ้นลุ้นลุ้น
นี่ดูหน้าสดเด็กเด็ก พอไม่แต่งหน้าหน้าเด็ก
เข้าไปในนี้ก็ได้ เออ อืมเข้าไปลองดูกัน
ส่วนนี้คุณเปิ้ลไอรินซีคุณโดนตำรวจจอร์เจียสอบสวน
แล้วก็ให้เปลี่ยนไฟล์บินกลับไทย แสดงว่าหมายถึงบินไปถึงประเทศ
หลังจากเดินทางเที่ยวรอบโลกคนเดียวเฮ้ยไปสิบหกประเทศนานกว่าสองเดือน
มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนเที่ยวบินกลับด่วนเพราะถูกตำรวจจอร์เจีย
ล้อมตัวหลังที่ ล้อมหน้าล้อมหลังเลยที่สนามบินพร้อมกับให้เปลี่ยนไฟล์บินกลับไทยเลย
เปิ้ลก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อนเกิดขึ้นที่จอร์เจีย
เปิ้ลนั่งแท็กซี่จากสนามบินไปโรงแรมที่พักพอถึงขึ้นรถแท็กซี่ก็พูดมาว่าตนเนี่ยเป็นสาวนวด
ก็เลยโกรธแต่ต้องเงียบเนื่องจากทางสนามบินเข้าเมืองมันเปลี่ยวก็ไม่กล้ามีฤทธิ์นะฮะ
พอใกล้ถึงโรงแรมที่จองไว้แทนที่เขาจะจอดหน้าโรงแรมเขาบอกว่าหาโรงแรมไม่เจอแล้วก็ยื่นโทรศัพท์มา
ทำให้เราตกกับแล้วก็เราก็เลยทำตกและจอร้าวเขาบังคับให้จ่ายเงินแล้วก็ด่าว่าเรา
เราก็เลยไปแจ้งความปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่เขาก็มานำตัวเราเนี่ยไปสอบสวน
ขอให้เปลี่ยนเที่ยวบินจากเที่ยวบินสามทุ่มซึ่งตนไม่สะดวกเลยขอกลับดีกว่าเจ้าหน้าที่เลยตามประกบเราไปเช็คอิน
แล้วก็ขอสอบสวนลงบันทึกประจำวันเท่าที่ทำได้ทุกอย่างเกิดขึ้นในชีวิต

กลับดึกกว่านี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเร็ว แต่จริงมันเดินทางคนเดียวก็อาจจะแบบ
เวลาอันนี้ก็อาจจะถูกเช็คเยอะหน่อย
คือมันดูมันดูแบบงงอะเนอะแบบว่าพอบอกว่าเป็นสาวนวดแล้วก็ไม่ยอมส่งหน้าโรงแรม
แล้วก็เอาโทรศัพท์มาแล้วตัวเองก็ไปทำโทรศัพท์เขาล้าว
แล้วก็เลยไปขึ้นโรงพักหมายถึงว่าเอาตำรวจมาสอบสวนคือ
ฟังดูพี่เอาพี่บอกตรงพี่จับต้นชนปลายไม่ถูก
แล้วทำไมต้องกลับ เขาเขาอยู่ที่ที่แคนาดา ไปแล้วหรือเปล่า
แต่ ที่เขาอันนี้มัน ที่จอร์เจีย ที่ที่จอที่ อ่าจอร์เจียคือเป็นเป็นเมืองตำรวจจอร์เจียไม่ใช่เป็นเออประเทศจอร์เจียโทษทีประเทศจอร์เจียเป็นเอ่อยุโรปตะวันออก อืม ก็เข้าไปรอบโลก อ่าไปใ ช้ เวลา สองเดือนสิบหกประเทศสองเดือนก็รอบไปตอน นี้ยังยังไม่ ยังยังไม่ได้จะไม่ได้จะกลับ เหก็เลยงง ว่าอ้าว ใช่แล้วเขา ไปยังไงกับอันนั้น คือเขาไปเรื่อยๆผ่านประ เทศนั้น เสร็จไป drop ประเทศ อื่น ก็คือไป เรื่อยๆอ๋อแต่ว่าโดน ส่งกลับมาก่อน เพราะว่าจากตรงนั้นมีปัญหามือน อืม
ประเทศจอร์เจียเดี๋ยวหาให้จะอยู่อยู่ยุโรปตะวันออกอะ
อีกหนึ่งคนค่ะใบเตยอาสยาม
คนนี้ก็เรียกว่าโอ้โหถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแต่ละอันนั้นเผ็ดดุดัน
โชว์เสน่ห์มัดใจสามีมากเลยกับบ้านท้ายงอนเด้งสุดเซ็กซี่ของเธอ
เรียกว่าแต่งงานแล้วยิ่งแซ่บนะสำหรับสาวคนนี้นะคะ
หลังจากจับมือกับสามีคุณดีเจแมนก็เคลียร์มรสุมข่าวต่างที่ผ่านเข้ามา
คราวที่ต้องพักผ่อนแบบจริงจังแล้วหลังจากโหมงานทำงานหนักจนต้องนอนโรงพยาบาล
พอมีเวลาว่างก็เลยจัดแบบเต็มนะคะไปว่ายน้ำใส่ชุดบิกินี่พร้อมกับแคปชั่นสุดแซ่บ
หายจากชุดว่ายน้ำมาสักพักปีหน้าเจอกันจ้ะ
ไม่ใส่เองอย่างเดียวแล้วนะปีหน้าแม่ทำขายเลยค่ะ
เอออดใจรอนะสาวแซ่บใจมากมาทุกคน

ไม่ใช่แค่ขนตางอนงอนยันก้นจ้านี่

แซ่บใจมาทุกคนเขาเขียนอย่างนั้น

ภาพยิ้มสดใสอยู่กับครอบครัวของคุณแมทแล้วก็ครอบครัวของคุณสงกรานต์นะครับ ไปดูภาพนี้หน่อยฮะ ดูหน่อย ไหนอะ
ไหนเอา ขึ้นมาสิ เออนี่นี่นี่นี่ เนี่ยนะครับ เห็นไหม เป็นถ่ายรวมรูปหมู่ใน ครอบครัว ครับ ผมเ นี่ยนะฮะ ใช่ อะ เวลาหมดแล้วนะครับก็เอามา เอ่อเหมือนกับเป็นการยืนยันไหนอะนี่ ไหนแมท อ๋ออุ้มอุ้มใครอยู่ อุ้มใครอยู่ไม่รู้ มีมิ้นด้วยกับคุณภูผาใ ช่ไหมฮะ แต่ไม่เห็นคุณสงกรานต์คงเป็นคนถ่าย หรือไง นะฮะ ว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าว อักษรย่อออกมาหรือว่า เอ่อเหมือนกับ อ๋อเหรอ
ทาย ไม่ใช่อักษรย่อเป็นเป็นการให้ทายอะว่าเหมือนกับเลิกกันแล้วเพราะว่าไปขัดใจ ทาง คุณ พ่อ คุณพ่อของ คุณสงกรานต์บอกจะซื้อ รถให้อะไรอย่างเงี้ย คนก็ไปตีไปเดินเป็นคุณแม ท ก็เลยมีรูปนี้ออกมา นะ อะโอ เคนะครับ สวัสดีครับกันญาติ ญาติ อืมจริงไม่ใช่ นี่ก็เป็นนี่เป็นน้องสาวคุณสงกรานต์ใช่ คุณแม่อะ ตามนั้น พรุ่งนี้เจอกันค่ะหลังครบธงชาติสวัสดีค่ะค่ะ เรียบร้อยดีสรุป สวัสดีค่ะ